กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุรถไฟชนคนกันนะครับ

มีที่โคราชคือเป็นรถไฟชนหญิงใบ้
ไม่ได้ยินเสียงบูดขณะที่กำลังข้ามทางรถไฟ
ส่วนอีกหนึ่งจุดเกิดขึ้นที่สงขลานะคะ
เด็กผู้ชายปหกเองเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงรางรถไฟค่ะ
แล้วรถไฟมาชนเสียชีวิตนะคะ
แต่เหตุนี้ตำรวจก็สงสัยเหมือนกันนะครับ

แต่ทำไมเด็กคนนี้ถึงไม่ได้ยินเสียงหวูด
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้

ตำรวจภูทรทุ่งลุงก็พร้อมด้วยกู้ชีพตะพงเทิดธรรม
ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุรถไฟชนคนบริเวณทางข้ามรถไฟ
ทางข้ามตรงนี้ค่ะอยู่หน้าโรงเรียนตะพงวิทยาคม
ที่บ้านทุ่งลุงตำบลตะพงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ก็ไปเจอร่างของเด็กชายที่เสียชีวิต
คือน้องเนี่ยกระเด็นไปตกอยู่ข้างรางรถไฟห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณนักสี่สิบเมตร
ก็คือเด็กชายวัฒนยูดิตสโรอายุ สิบสอง ปีค่ะ
น้องเรียนอยู่ชั้นปหกที่โรงเรียนเทศบาลตะพง
แล้วสภาพศพก็มีบาดแผล
เพราะว่าถูกชนแล้วก็ถูกกระเด็นลงไปจนตกข้างรางรถไฟ
จากการสอบสวนจากการตรวจสอบก็ทราบว่าช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
รถด่วนขบวนที่สี่หกประดังเบซากรุงเทพเนี่ย
ออกเดินทางมาจากสถานีรถไฟประดังเบซา
แล้วก็มาชนน้องปหกคนนี้
จากการสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าจริงตอนเย็นเนี่ย
เห็นน้องคนนี้มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนรางรถไฟ
แล้วน้องนั่งหันหลังให้กับรถไฟ

เป็นเสียงแบบเหมือนกับบูดรถไฟบีบแตรเนี่ย

ก็เอ๊ะทำไมรถไฟแบบมีบีบแตรหลายครั้งจังเลย
ก็ออกไปดูปรากฏว่าตอนออกไป
รถไฟชนเด็กเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ทีนี้ตอนที่แม่ของน้องเนี่ย
ตอนมาถึงเนี่ยนะคะเห็นสภาพลูกเนี่ย
โอ้โหร้องไห้แบบล้มทั้งยืนเลยค่ะ
ชาวบ้านและญาติก็ต้องช่วยกันปลอบโยน
ตำรวจก็เชิญคนขับรถไฟมาสอบสวนอย่างละเอียด

เพราะไม่รู้ว่าที่น้องไม่ได้ยินเสียงบูดรถไฟเนี่ย
เป็นเพราะว่ากำลังโฟกัสอยู่กับโทรศัพท์

เพราะว่าตำรวจสงสัยนะเสียงรถไฟมันก็ดังไง
ใช่ ค่ะ อืมไปดูกันอีกหนึ่งจุดนะคะคุณผู้ชมไปที่นครราชสีมาค่ะตำรวจภูธรสีคิ้วพร้อมด้วยกู้ภัยพรหมธรรมสีคิ้วนะคะก็ไปตรวจสอบจุดที่ นะครับ แต่ทำไมน้องถึงไม่ได้ยินนะครับ
ทางข้ามรถไฟที่สถานีรถไฟอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ไปเจอผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
อยู่บริเวณรางรถไฟแล้วมีบาดแผลที่ตัวเนี่ยเป็นบาดแผลชะกันหลายจุดเลยนะคะ
แล้วจากการตรวจค้นไม่พบบัตรยืนยันตัวบุคคล
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตอนนั้นไปถึงก็ต้องเร่งช่วยเหลือค่ะ
ปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลศรีคิ้ว
แต่ว่าผู้บาดเจ็บก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้กำลังวิ่งข้าม
ไปอีกที่อีกฝั่งหนึ่งของสถานีรถไฟ
แต่เจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยตะโกนเรียกแล้วนะเธอไม่ได้ยิน
ทำให้รถไฟที่มีขบวนหัวจักรเพียงขบวนเดียว
หมายเลขหัวจักร สี่สามศูนย์เจ็ด เนี่ยคือวิ่งมาด้วยความเร็ว
จากทางชุมชนทางแก่งคอยปลายทางนครราชศรีมา
คือกำลังเตรียมเข้าเทียบชาญชาลาค่ะ
ก็เลยชนผู้หญิงคนนี้อย่างจัง
ซึ่งก็มีข้อมูลนะคะว่าผู้ตายเป็นคนเร่ร่อนเป็นใบ้
มักจะอยู่แถวบริเวณสถานีรถไฟศรีคิ้ว
แล้วตอนเดินข้ามทางรถไฟไม่ได้ยินเสียงหวูดรถ
จึงถูกหัวรถจักรเนี่ยพุ่งชนขณะกำลังข้ามทางนั่นเองนะคะ